คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้ถ้าใครมาชวนให้ลงทุนเนี่ยต้องดูให้ดีจริงเลยนะ
หลอกลวงให้ลงทุนเล่นชงเล่นแชร์เนี่ยมันมีปัญหาอีกแล้วอะค่ะ

มีอีกแล้วแล้วคราวนี้เหมือนกับหลอกว่ามีทองคำราคาถูก
ทองคำสองสลึงเขาขายแค่ไม่เท่าไหร่เอง
ขายแปดพันสี่อะ สลึงหนึ่งห้าพันกว่าบาทถ้าสองสลึงประมาณหมื่นสอง เออก็ถูกนะ ขายแปดพันสี่ เขาบอกว่ามัน
ลงทุนสิมาซื้อแล้วเดี๋ยวได้ทองไปคุณเอาไปขายต่อคุณได้กำไร แล้วคนก็เชื่อไงคนก็ซื้อตอนแรกก็ได้ได้ทอง อ่าอ่าใช่ ครับ
ได้ทองมาจริงเอาไปขายต่อก็ได้กำไรจริงหลัง

แล้วปัญหาก็คือพอคนมาลงทุนเยอะ

พอคนแรกลงทุนคนที่สองลงทุน
เอาเงินของคนที่สองไปซื้อทองให้คนแรก
เอาเงินของคนที่สามไปซื้อทองให้คนที่สอง
อย่างนี้มันวนไปแบบนี้มันเป็นปัญหาตอนนี้ผู้เสียหาย

ควบคุมตัวนางสาวพัฒนาการขันทชัยอายุยี่สิบสองปี
และนางสาวอนงรัฐดวงแจ่มอายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีร่วมกันช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน

ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ไปจับได้ที่บ้านพักในตำบลหมากแข้งนะคะ
ที่จับผู้ต้องหาสองคนนี้ก็เพราะว่าช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
นางสาวเบนจมาพรชุมเสนอายุสามสิบเจ็ดปี
พร้อมพวกรวมห้าสิบเก้าคน

บอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
นางสาวอนงรัฐโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่ามีทองคำสองสลึงราคาถูก แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
ถ้าคุณซื้อคุณสามารถนำไปขายต่อได้
แบบราคาเต็มแล้วคุณจะได้กำไร

เขาก็เลยตัดสินใจเออน่าสนใจเนอะ
ลองซื้อดูดีกว่าโอนเงินไปให้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะได้ทองมาจริงนะคะ
โอนไปแปดพันสี่ได้ทองมาสองสลึงจริงอะ
แล้วก็เป็นทองที่มีใบรับรอง
จากร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
แล้วเธอเอาไปขายอ้าวก็ขายได้
กำไรนี่ก็เลยลงทุนไปเรื่อยค่ะ
เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมใช่ไหมคะ
มันมาเริ่มสะดุดก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนพฤศจิกายนเธอบอกว่าสั่งซื้อทองไปเนี่ยนะคะ
รวมเป็นเงินเก้าแสนบาท แต่ไม่ได้รับทองคำ
พอถามไปก็ไม่ได้รับคำตอบ
บอกแต่ว่านางสาวพัฒนาการเป็นคนรับเงินไปซื้อทอง
แต่ยังไม่ได้ทองมาจากร้านทองเลย
ต่อมานะคะมีการโพสต์ในกลุ่มไลน์ว่า
ไม่มีทองมาให้และไม่มีเงินมาคืน
บอกแบบนี้เลย ผู้ลงทุนเขาก็เลยรวมตัวกันนะคะ ครับ

ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนนางสาวพัฒนาการคนนี้เป็นธอมหน่อยนะคะ
เขารับสารภาพว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นผู้จัดการนักร้องหมอลำ
เคยซื้อทองในราคาต่ำกว่าทุนจากคนรู้จัก
แล้วเอาไปขายแล้วมันก็ได้กำไรจริง
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็เลยโพสต์ลงเฟซบุ๊คว่าทองสองสลึง แปดพันสี่ร้อย บาท
นางสาวอนงรัฐเขาไปทักว่าทำไมทองถูกจังแล้วก็มาลองลงทุนเป็นคนแรก
จากนั้นนางสาวอนงรัฐนี่แหละไปชวนชาวบ้านไปชวนเพื่อนชวนฝูงมาร่วมลงทุนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนน่ะ
วิธีการเขาก็คืออย่างที่บอกค่ะเป็นงูกินหาง
เอาเงินจากคนที่สี่มาซื้อทองให้คนที่สามเอาเงินจากคนที่สามมาซื้อทองให้คนที่สองเป็นงูกินหางไปแบบนี้ค่ะ
ตัวนางสาวพัฒนาการสาวธอมคนนี้นะคะบอกว่าตัวเองก็เอาเงินบางส่วนไปซื้อรถ
เขาซื้อรถเงินสดนะ ซื้อรถเงินสดซื้อไปสองคันแล้ว ไปจองบ้านในหมู่บ้านจัดสรร ไปต่อเติมบ้านอีกรวมแล้วหนึ่งล้านห้าแสนบาท โอ้โห
นางสาวพัฒนาการสาวธอมคนนี้บอกว่าทำมาห้าเดือนห้าเดือนปุ๊บก็ล้มเลยเพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อทองให้กับลูกค้า
ลูกค้ามาล้อมบ้านเลยอะค่ะลูกค้าเขาก็ไปแจ้งความจนตำรวจมาจับอะค่ะ ทำไมซื้อร้านเดียวแล้วทำไมต้อง
ชื่อร้านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ที่แรกหนูสั่งทองกับอีกคนนึงค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่ามันได้ทองจริง ๆ ตอนนั้นเราก็คิดว่ามันน่าจะมีราคาทองนี้จริง ๆ เราก็เลยตัดสินใจทักไปสมัครตัวแทนกับร้านทอง แต่ว่าทางร้านทองเขาก็ให้ราคาเต็มเรามา เราก็รู้ทั้งรู้ แต่เราก็คิดแค่ว่าเออถ้าวันหนึ่งเราทำยอดให้เขาได้ราคามันคงลดลง
แต่เราก็ทำไปเรื่อยจนที่เรารู้ตัวเองแล้วแต่เราก็ยังแบบยังฝืนทำต่อ
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เขามีเงื่อนไขแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรกับให้เราไหมคะว่าเราทำยอดทองซื้อทองกับเขา
อ่าถ้า จะคิดเป็น เปอร์เซ็นต์ค่ะหนูได้ทองกับเขานะบาทเดียว
ไม่รู้ว่าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงแต่ว่าหนูรู้แค่ว่าหนูทำยอดขายให้เขาได้
เขาก็เลยให้ของหนึ่งชิ้นเป็นทองบาทเดียวตั้งแต่ทำ
ยอดที่ว่าต้องเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่หรือทองเท่าไหร่
เป็นจำนวนเงินค่ะ เท่าไหร่ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะแปดล้านค่ะแปดล้านได้ทองบาทหนึ่ง
ก็คือถ้ามีโอกาสไก่เกลี่ยก็อยากจะขอโอกาส แต่ก็รู้ว่ามันมันเป็นไปไม่ได้
เราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายแต่ว่าถ้าหนูเข้าไปอย่างนี้
หนูก็อยากจะบอกว่าถ้าหนูออกมาอย่างนี้หนูจะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์หนูจะหาคืน

แล้วช่วงที่นำตัวนางสาวพัฒนาการกับนางสาวอนงรัฐ
นำส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีเนี่ยนะคะมีผู้เสียหายเยอะเลย
ที่รู้ข่าวก็มาแจ้งความเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็มาขอดูหน้าทั้งสองคนนี้
นายเทียนชัยอายุสี่สิบสองปีเป็นศิลปินหมอลำเป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ
ถึงขั้นต้องโหไปตะโกนด่าเพราะโกรธแค้นมากลงทุนไปตั้งสามแสนบาท
โกรธถึงขั้นแบบโอ้โหเดี๋ยวจะไปยิงให้ตายพูดขนาดนั้นเลยนะคะ
ทีนี้นะคะก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม
แล้วก็ฝากขังคัดค้านการประกันตัวอายัดทรัพย์
แล้วก็ไปกระจายจ่ายให้กับผู้เสียหายต่อไป